ถึงกิจกรรมของการทำความเข้าใจประชามติ
ก็ลงไปทุกภาคส่วนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพื้นที่ต่าง

โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติเอง
ก็มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ความรู้
เกี่ยวกับการลงประชามติด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ให้น้องที่ได้รับความรู้นี้ไปถ่ายทอดต่อให้กับผู้ปกครองด้วย
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า เฉลิมพระเกียรติจัดกิจกรรม หก สัปดาห์ประชามติ
ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ
ที่ต้องการให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการปกครองระบอบประชาธิปไตย
สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการออกเสียงประชามติค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาจึงจัดกิจกรรมต่างที่สอดแทรกไปกับการเรียนการสอนในห้องเรียน
ทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับประชามติ
ทำการ์ดและปรายศนียบัตรเพื่อสรุปความเข้าใจที่ได้จากห้องเรียน
แล้วก็นำไปส่งมอบให้กับผู้ปกครองด้วย
นอกจากนี้ค่ะทางโรงเรียนก็ยังจัดกิจกรรมจำลองการแสดงบทบาทสมมุติขึ้น
เพื่อให้นักเรียนได้เห็นกระบวนการและขั้นตอนการลงประชามติที่ถูกต้อง
รวมทั้งการโต้วาทีจากตัวแทนของทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายสนับสนุน
เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ข้อมูลต่างนะคะ
หลังจากนั้นก็มีการรณรงค์ให้ออกเสียงประชามติอีกด้วย
ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ทางโรงเรียนก็จัดขึ้นเป็นสัปดาห์ที่สองแล้ว
ฟังเสียงของคุณครูที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเจ็ดสิบห้าเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เพื่อให้นักเรียนเนี่ยนำไปเผยแพร่ให้ผู้ปกครอง
ทราบว่ารัฐธรรมนูญครั้งนี้สำคัญอย่างไร
แล้วให้ในวันที่เจ็ดสิงหาคมเนี่ย
นักเรียนจะต้องไปสังเกตการตามหน่วยเลือกตั้งที่นักเรียนอยู่ใกล้ๆนะครับ
แล้วให้สังเกตแล้วก็มารายงานกับทางโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง
นอกจากจัดกิจกรรมแบบนี้แล้วนะคะ
ก็ถือว่ามีการให้หลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบห้า นี้ค่ะก็มีการนำหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษามาเรียนรู้
ด้วยการช่วยกันทำหนังสือพิมพ์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประชามติ
เพื่อแจกจ่ายให้โรงเรียนให้นักเรียนได้อ่านและทำความเข้าใจค่ะ
ตลอดจนเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ที่จะนำกลับไปให้พ่อแม่ผู้ปกครอง
เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้มีสิทธิ์ได้ไปออกเสียงลงประชามติ
วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ด้วยนะคะ
ส่วนจุลสารประชามติที่ถามเมื่อสักครู่นี้บ้านคุณได้หรือยังฮะ
กรกตเขาเมื่อวานจัดส่งล็อตสุดท้าย

แต่ว่าปรายศนีย์ไทยอาจจะจัดส่งให้ถึงมือคุณเนี่ย
ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ไม่เกิน